กลับมาติดตามข่าวกันต่อนะครับดูข้อเปรียบเทียบที่หมอยงให้ความรู้แก่ประชาชนกันหน่อย
กรณีที่เราต้องการที่จะให้มีภูมิคุ้มกันหมู่นะครับหมอยงให้ข้อมูลที่น่าสนใจมากๆนะ
ใช่ค่ะเป็นการเปรียบเทียบให้เห็นถึงอดีตที่ผ่านมาที่ประเทศไทยของเราเนี่ย
โควิด สิบเก้า นั่นอาจจะหมายถึงว่าประชา

ภูมิคุ้มกันหมู่แต่เราจะสูญเสีย

ถึงเรื่องของภูมิคุ้มกันหมู่
หลายคนอาจจะสงสัยภูมิคุ้มกันหมู่คืออะไร
ถึงกลุ่มของจำนวนประชา

ประเทศหนึ่งที่มีจำนวนมากพอใน

พอที่จะทำให้ไม่เกิด
การติดเชื้อกับคนกลุ่มใหม่ในอนา

เป็นของการสร้างภูมิคุ้มกันหมู่นั้นคืออะไรบ้างให้
คุณผู้ชมดูกราฟิกกันง่ายแบบนี้

หลังจากที่เราอาจจะได้รับเชื้อโควิด สิบเก้า แล้ว

นั่นก็คือ หนึ่ง อาการหนักจนเสียชีวิต

และรอดชีวิตนี่แหละครับหมายถึงตัวของท่านเอง
มีภูมิต้านทานในระยะยาวอยู่ในตัวของคุณเองมันสร้างภูมิขึ้นมาเองนะครับแต่ถ้าคุณเนี่ย ไม่ได้มี การสร้างภูมิด้วยตัวเองนั่นหมาย
คุณไม่ได้ติดเชื้อโควิด สิบเก้า การสร้างภูมิของตัวคุณเองนั้น
มันเกิดขึ้นได้จากการรับการฉีดวัคซีน
ป้องกันโควิด สิบเก้า นั่นเองนะครับ
ทางในการที่คนเราจะมีภูมิต้าน

ดังนั้นมันก็ไม่ไปหล่อเลี้ยงอวัยวะอื่นด้วย
มันมีผลต่ออวัยวะอื่นทั้งสิ้น

ที่จะถ้ามันแข็งแรง
มันจะสามารถช่วยกันดูแลอวัยวะอื่นด้วย
เพราะฉะนั้นการฉีดวัคซีนก็จะเป็นภาพปอด

เราอยากมีปอดใสหรืออยากปอดทึบ